เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง

เป็นไก่ชนที่เลี้ยงไว้ทำไมมันร้องดังแปลก
ตอนแรกยังไม่ได้เอกใจสักพักนึงเสียงหมาเห่าเสียงดัง
ออกไปดูเจออะไรรู้ไหมคะงูสิงค่ะตัวยาวสักสองเมตร
โอ้โหนี่ไก่ชนจริงของรักของหวง

ธนุถนอมมาอย่างดีเลี้ยงอย่างกับลูกนะ

แล้วดูสิงูเข้ามาจะมาเขมือบแบบนี้

พยายามที่จะจับงูสิง
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่หลังหอพัก ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะพอไปตรวจสอบดูนะ
ตอนนั้นยังไม่เจองูคุณแต่เจอไก่ชน
ซึ่งมันตายไปแล้วเพราะว่าโดนงูสิงฉกตายไปตัวนึง
แล้วงูก็กำลังจะลากไก่ตัวนี้ไปกิน
เจ้าของบ้านเขามาเห็นไงแล้วงูสิงมันก็เลื้อยหนี
นี่ตอนที่อาสากู้ภัยเขากำลังค้นหางู
ตอนแรกยังไม่เจอใช่ไหมคะแล้วก็มาเจอตรงนี้
โอ้โห มันกำลังเขมือบเลยคุณ ดูสิ
ใช่ค่ะแล้วคุณได้ยินไหมเสียงหมาเห่าอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขามีหมาอยู่สี่ตัว
พอหมามันเจองูมันมาล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็เห่าเห่าเห่าอย่าเลยค่ะ
ทีนี้งูสิงตัวนี้จับออกมาแล้วก็วัดความยาวได้นะ
ประมาณสองเมตรกู้ภัยเขาก็ต้องเอาอุปกรณ์จับงู
ต้องทำแบบระมัดระวังแต่กว่าจะได้ภาพนี้
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมงูมันพยายามจะฉก
ป้องกันตัวตลอดเลยแต่กู้ภัยเขาก็ใช้เวลา
ประมาณสิบนาทีค่ะจับงูเอาไว้ได้
ทีนี้พอวัดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระสอบแล้วนี่ค่ะ
แล้วจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เจ้าของหอเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนแรกอะนะ
ไก่ชนที่เลี้ยงไว้มันร้องมันร้องดังผิดปกติผิดสังเกต
มาได้ยินเสียงหมามันเห่าอีกสี่ตัวมันเห่าดังเลย
ก็เลยเอ๊ะมันต้องมีอะไรแน่เจ้าของหอเขาก็เลยเดินมาดู
เห็นเป็นงูสิงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะ

แล้วก็บุกเข้ามามาเขมือบไก่ชนที่เลี้ยงเอาไว้ในเล้าแบบนี้